แม่บ้านประจันบาน Wow. Yeah. ผู้ชายในฝัน
มาถึงช่วงที่สองของผู้ชายในฝันของเรา
ช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญเลยเพราะเรามีคำถาม
สำหรับเจ็ดสถานการณ์สมมุติรอเอาไว้คุณแม่ขอเตือนนะคะ
น้องดิวเอามือกุมหัวใจไว้ หัวใจใครครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย

เป็นยังไงบ้าง แม่บอกให้กุมหัวใจหนูก็รีบเลยไง

ทุกคนปิดกล้องแล้วผมจะคุมจริงๆครับ

โดยที่คุณไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนคุณจะทำยังไงต่อมา

รักอะ นี่ไง ลูกติดมาส่ง มา

แต่ก็แก่กว่าหลักไม่กี่ปีอะ
อย่าเลยลูกอย่าให้มันเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเลย

เพราะว่าผมก็เลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว

ถ้าแฟนคุณเป็นคนชอบโพสต์ระบายความรู้สึกในโซเชียล
รักก็โพสต์งอนก็โพสต์ทะเลาะก็โพสต์
คุณจะทำอย่างไร เอะอะโพสต์ เราก็ไม่เล่นโซเชียลสิครับ
เราก็ไม่เล่น จะได้ไม่ต้องเห็นเขา อ้าว
แล้วเราก็อยู่กับเขาเฉยๆพอแล้ว ตัดใจว่าจะไม่เล่น

ของผมเนี่ยจะเป็นคนที่ใช้โซเชียลไม่หนักใช้โซเชียลเพื่อบอกในสิ่งที่ตัวเอง
บอกบอกในสิ่งที่ตัวเองอยากบอกโพสต์ในสิ่งที่ตัวเองอยากโพสต์

แบบว่า เราเราไม่คิดที่จะเคลียร์กับแฟนหรอว่าแบบเฮ้ยเธอ
ไม่ถ้าเกิดเราอยู่ด้วยกันเราต้องเห็นอากับกริยาของเขา
ถ้าเกิดเขารู้สึกแบบคิ้วขมวดมานิดนึงเราก็ต้องถามนะว่าเฮ้ยเป็นอะไร
เออแล้วก็จริงอะอย่าให้โซเชียลมันพลากเราเลย อย่าให้โซเชียลมันพลากเราเลย โอ้

นี่เกิดช้าไปยี่สิบปีนะ
ไม่อย่างนั้นคุณแม่จะตั้งกระทะคั่วเลยนะเนี่ย เหมือนแมงกินนูนไงแม่ว่าครับผม แม่จะทำยังไงคะแม่ แฟนดิว ครับ

ถ้าทำงานคือทำงานแล้วเราจะไม่สนใจอะไรเลย
ครับผมเราจะไม่สนใจอะไรเลยเพราะว่าอันนั้นก็ต้องคุยกันว่าเฮ้ย
ขอสเปซนะ ถ้าเกิดเราทำงานเนี่ย อืม

เราเข้าใจกันดีกว่า
แล้วยังไงเราก็รักกันอยู่แล้ว
เรามีแฟนเพื่อให้รู้ว่าเรารักกันไม่ใช่ตัวติดกัน
หนุ่มคนนี้นี่คมจริง ต่อ ครับผม

ถ้าสาวที่คุณมาจีบเนี่ยเคยมีประวัติชอบผู้หญิงด้วยกัน
และคุณเพิ่งสืบรู้มาทีหลังคุณจะทำอย่างไร
ถามตรงเลยว่าตอนนี้เธอรักใคร
ถ้าเธอรักเราเราก็รักเธอที่เธอเป็นเธอ

ชอบมากเลยเหมือนกับทุกคำถามที่เราถามเข้าไปเนี่ย

จริงไม่ได้ผ่านสักอันหนึ่งเลยครับ
เหมือนน่าจะไปเขียนหนังสืออะไรอย่างงี้นะ ดูเป็นคนแบบความคิดน่าสนใจเอาใหม่ สมมตินะคะ ค่ะ
ถ้าสาวที่มาจีบคุณ ขยันโทรหาคุณทุกเช้าทุกเย็น แต่คุณเพิ่งรู้ว่าเธอมีแฟนอยู่แล้ว คุณจะทำอย่างไร ครับ ครับ

ก็ถามตรงๆเลยว่าเฮ้ยเนี่ยเรารู้มามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นน่ะ อะยูว่ายังไงก็พูดก็ถามตรงๆนะครับ
ถ้าเห็นแล้วล่ะว่าเขามีแฟนจริงจะเลิกไหม?
เห็นว่าเขามีแฟนแล้วอยู่แล้วแล้วเรามาทีหลังเราจะเลิก

ก็เลิกครับเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเรามาทีหลังด้วยมันไม่ถูกต้องด้วยแล้วก็ถ้าเกิดเขามีแฟนอยู่แล้วแล้วเขามายุ่งกับเราเนี่ย
แสดงว่าเขาคงไม่ได้อะไรกับเราจริงจังแล้วล่ะ

แม่จะคั่ว เอาใช่จะเอา น่ารัก สเปคใจเลยนะเนี่ย โอ้สเปคใจครับผม สเปคใจว่ะ

โบราณอะเนาะ แฟนดิวขอใครว่าแค่อ่านว่าแฟนดิวยังหึงเลย เยอะไปเหรอ แม่น่าจะเอาจริงแล้วนี่ โอ้ เยอะมาก ออกนอกหน้าไป ได้ได้ โอ้ยครับผม พอดีพอดีแม่ แฟน

กับเพื่อนสามวันสองคืนแต่ในระหว่างที่ไปหืม

จังเลยอะ คือนี่คืออ่านไม่ออกใช่ไหม ติดต่อไม่ได้เลย โทษนะครับโทษนะครับแม่โทษนะครับแม่

ติดต่อไม่ได้เลย
ติดต่อไม่ได้ก็รอกลับมาแล้วคุยกัน

นั้นอาจจะไม่ได้ก็ได้มั้งแต่ถ้าเกิด ครับผม

จะดูว่ามีใครปิดทองมาข้างหลัง ดูแบบเอ้ยเป็นคนดีอะ

ถ้าเกิดตอนนั้นมันก็คงจะกระวนกระวายมั้ง

ทำไมไม่ส่งนกพิราบไปเรานกพิราบอะ
แม่สมัยแม่นั่นน่ะ ตามไปไง
ไปดูไปให้รู้ว่าอยู่โรงแรมนี้จริงหรือเปล่าจังหวัดนี้หรือเปล่า

ขายพิซซ่าดีกว่า เออ
งั้นข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ครับ
คุณคบกับแฟนมาระยะหนึ่งแล้ว
แต่แฟนคุณเนี่ยไม่เคยพาไปเปิดตัวกับเพื่อนเลย
แล้วก็แบบไม่เปิดตัวกับครอบครัวเลยสักครั้งเดียว

ว้าย ปกปิด ไม่ ไม่ได้ชูช่อเราอะ เด็ด เด็ดออกมาจากสวนแต่ไม่ปักแจกัน อะ ไม่พาไปไหนเลย ไม่พาไป ไหนเลย ไม่ได้ชู ช่อเรา เออ ไม่ ปัก อ๋อก็ก็
คงถามว่าต้องดูโมเมนต์นั้นว่าเรามีความสุขแล้วหรือยัง
สุขอยู่แล้ว มีความสุขอยู่แล้วก็ก็โอเค ก็ไม่ต้องถามก็ก็เข้าใจกันได้
แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีความมีความแบบว่า เห็นพ่อแม่เขาแล้วบังเอิญไปเห็นพ่อแม่เขา
เรามีความรู้สึกว่าเออเราอยากจะเข้าไปคุยอยากเข้าไป take care
คงจะต้องถามตรงว่าเออเราไปคุยกับพ่อแม่กันไหมเราเราจริงจังกันหรือยัง
ยังเขาบอกว่ายังไม่อยากพาไปคุยทำไม
นะแต่ว่ายังไม่พร้อมอะ
ก็ถามตรงเลยว่าเนี่ยมองเห็นเราเป็นแฟนหรือมองเห็นเราจะเป็นคนในชีวิตข้างหน้าที่ใช้ด้วยกันนะ

และนี่ก็เป็นเจ็ดสถานการณ์สมมุติให้รู้จักน้องดิวมากขึ้นเนาะ

ตอนนี้คุณแม่เริ่มละลายแล้วใช่ไหมคะ?

มามันไม่ใช่ละลายแล้วค่ะมันเริ่มเหี่ยว
งั้นตอนนี้นะคะพักสักครู่ค่ะกับผู้ชายในฝันของเรา
ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ ครับผม แม่เหี่ยวดูแม่เดี๋ยวเนื้อมันติดนะ